ไหนก็ไปนครสวรรค์เขาว่ากันว่านครสวรรค์เนี่ยเหมือนเป็นประตูที่เปิดไปสู่ภาคเหนือ
เพราะฉะนั้นลุยยาวกันไปเลยภาคเหนือต้องไปที่เชียงใหม่ต่อครับ
คุณผู้ชมดูเอานะ เชียงใหม่นะ ที่นี่นะถ้าไปแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเฮงปัง
เพราะคนที่นั่งข้างผมอย่างน้องใบตองเขาก็เคยไป ใช่
วัดพระธาตุดอยคำจังหวัดเชียงใหม่ ไปขอพรจากหลวงพ่อทันใจไง ค่ะ
ท่านมีชื่อเสียงเรื่องลือในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ไปทั่วประเทศ
เรียกได้ว่าเวอร์ไวน์อยู่เหมือนกันนะ ทั่วโลกเขาก็มาคุณผู้ชมฮะ ใช่แล้ว
แล้วเนี่ยเขาบอกว่าถ้าไปขออะไรแล้วสำเร็จคุณเห็นไหมแว๊บ
พวงมาลัยดอกมะลิต้องเอามาแก้บนแล้วที่เนี่ยโอ้โหกองพะเนินเป็นภูเขาเหล่ากา
เยอะจริงเนี่ยฮะสาธุชนเขาเดินทางมาอย่างไม่ขาดสายส่วนมากนะเขาจะบอกแบบนี้ว่า
มาขอเนี่ยก็ขอเรื่องของหน้าที่การงานขอให้ครอบครัวอยู่ดีมีสุขรับปีใหม่กันไง
แล้วส่วนใหญ่ที่มาไหว้ขอพรหลวงพ่อทันใจแล้วหลายคนก็ยังไปยังจุดชมวิวช่วงนี้ดี
ดิฉันบอกเลยบรรยากาศดีอากาศดี
ใช่ไหมสวยมากโอ้โห นี่ไม่ใช่แค่

เขาไม่ได้ไปเดี๋ยวเขาแก้บนแล้วนะคะ คุณ ใช่ดิฉัน แก้บนเรียบร้อยแล้วคุณช
คุณไปอยู่ไหนมา ดิฉันเคยเล่าให้ฟังแล้วว่าดิฉันเนี่ยไป
ขอเรื่องของการขายอสังหา
มทรัพย์ก็ได้เหมือนกัน ใช่ คุณชิสาเคยไป คุณใบตองคุณก็เคย
ไปสองครั้งค่ะไม่ได้แก้บนสองครั้งนะคะ

แล้วแต่บุญแล้วแต่กรรม
คุณ มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไป

เวลาเขาพูดกันมันแล้วแต่อย่างนี้ไง

เอานะเอานะ
ต่อให้มีกำลังใจเรายังไปขอต่อได้นะคะ